ข่าวต่อไปนี้นะครับแม่ระทึกทีเดียวเชียวล่ะ
เพราะว่าช้างที่มันลากไม้ยางพาราอยู่ในสวนยางที่จังหวัดพังงาเนี่ยมันอาละวาดครับ
มันแทงควานช้างเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
และตอนนี้นะ ยังจับมันไม่ได้ซะด้วยครับ
นี่คือความพยายามของเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์แล้วก็ควานช้าง
จะสยบความคลั่งของพลายแชมป์ พลายแชมป์นี่อายุประมาณ สิบห้า ปีได้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงที่พลายแชมป์วิ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่พอได้ยินเสียงปืน
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็รอรอให้ยาสลบเนี่ยมันออกฤทธิ์
แล้วจะยิงซ้ำอีกครั้งหนึ่งยิงยาสลบนะนะครับ
คือเตือนประชาชนในพื้นที่นี้เลยให้ระมัดระวังให้ดี
ก่อนหน้านี้นะครับ เจ้าแชมป์เนี่ยมันอารวาสใช้งาแทงพี่ทวีศักดิ์วงแฝด
เป็นควานช้างเนี่ยเป็นคนเลี้ยงมันเนี่ยอาการสาหัสครับ
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพังงา
แต่พลายแชมป์ยังวนเวียนอยู่ในสวนยางพารานี่แหละ

ริมถนนสายเมืองพังงาตะกัวป่า
ใครจะผ่านแถวนี้ดูหน่อยนะนะครับ
หมู่หนึ่งตะบนทุ่งคาโงกอำเภอเมืองพังงาครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งนะครับบอกว่า
อ้าวเดี๋ยวกำลังจะไปช่วยกันจับนะ
โดยให้คนช่วยโบกรถนะครับ
เตือนเตือนรถบนถนนเพราะอะไรรู้ไหม

นายสมเกียจสริตดิสุกนะครับ
ท่านเป็นกำนันตะบนทุ่งคาโงกบอกว่า
ช้างเชือกนี้นะมาจากอำเภอทัพปุดครับ
มาชักลากไม้ยางพาราในพื้นที่นี้หลายวันแล้วซึ่งควานช้างที่ดูแลมันเนี่ยนะครับก่อนจะออกไปทำงานก็คอยดูแหละว่าอะช้างมีอาการผิดปกติอะไรไหมยังไง

เอางาเนี่ยแทงเข้าที่สี่ข้างของควานช้าง

คาดว่าอากาศจะร้อนแล้วมันหงุดหงิดครับคุณผู้ชมครับ

แต่ที่ใจความสำคัญของข่าวนี้ก็คือ
ยังจับมันไม่ได้นะจ๊ะ
มันอยู่ในริมถนนสายเมืองพังงาตะกัวป่า

ใครที่ต้องใช้เส้นทางระหว่างสองจุดนี้นะ
ก็ระวังระวังขับช้าหน่อยละกัน